ต้องบอกว่าแหมคือพอใกล้วันที่สิบหกก็ดีวันที่หนึ่งก็ดี
ชาวบ้านเขาก็ต้องเสาะแสวงหาไปทุกที่แล้วค่ะนอกจากจะเป็นเลขเด็ดที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณแล้วนะ
พวกต้นไม้พวกวัดดังสถานที่ที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันเนี่ยนะ
ก็จะต้องไปหาเลขเด็ดไปดูกันซิว่าเขาไปดูที่ไหนไปหาตรงไหนแล้วไปเจอเลขอะไรกันบ้างนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูแต่ละที่กันเลยอืมนี่ค่ะนี่คือเครือกล้วยหอม
เขาบอกว่าสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านที่อยู่แถวนี้มากเลยเพราะว่ามันเป็นกล้วยที่ปลูกไว้ในสวนหลังบ้านของนางต้อย
สิงเกื้ออายุห้าสิบหกปีชาวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ต้อยเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัดเครือกล้วยหอมไปแล้วเหลือแค่ต่อสูงราวสามสิบเซนติเมตร
จากนั้นอยู่มันก็มีเครือออกมาใหม่ค่ะสมบูรณ์มากเลย
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันแปลกจังก็ในเมื่อตัดทิ้งไปแล้วทำไมยังออกใหม่ได้อะ
ก็เลยเป็นที่มาของการรวมตัวกันส่องหาเลขเด็ดค่ะ
ต้อยเองบอกว่าเห็นเลขเหมือนกันนะอ่านได้ไหม

บอกว่าเห็นเป็นเลขห้าสี่หนึ่ง

นับเอาเหรอรับเอาเหรอไม่รู้อะเขาเห็นอะเขาเห็นเองใช่ไหม
สามีก็เห็นอีกเลขนึงอ่านได้ไหม

เอาคุณผู้ชมอันนี้หมายถึงว่าคนที่เขาไปเจอเขาบอกเรามาแบบนี้ว่าเขาเห็น
ซึ่งเลขมันก็ไม่ตรงกันคุณผู้ชมก็แล้วแต่ละกันใช้วิจารณญาณด้วยละกันนะฮะ
ชาวบ้านก็เห็นอะเออชาวบ้านมารูปหาเลขเด็ด

แล้วชาวบ้านบางคนเขาก็ใช้วิธีแบบเบสิกเบสิกหน่อยง่ายหน่อย

นับรวมออกมาแล้วได้ แปดสิบหก ลูก
ก็เลยพากันยกขยงไปที่แผงลอตเตอรี่
หาเลขที่ถูกใจหาเลขที่ใช่เลย

ไปในวัดสุมรินทราชนะฮะหรือว่าวัดป่าแงอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่เขามีต้นโพที่ชาวบ้านเขาเคารพบูชานับถืออยู่หนึ่งต้นนะครับ
ซึ่งทางด้านของนางจันฟองภูทรใจ
แล้วก็ทางด้านของนางสายสมรศรีวิชัยซึ่งเป็นสองคนที่ดูแลต้นโพ
นี่นี่เขานำใบโพหายากมาให้นักข่าวเราได้ดูแล้วก็เล่าบอกว่า
นับตั้งแต่ไปพบพญางูเจ็ดสีอยู่ในโพรงของต้นโพเนี่ยนะ
ก็ได้พบเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น
มีวันหนึ่งเนี่ยนางสายสมรกำลังกวาดใบโพอยู่
แล้วรู้สึกเอ๊ะมันแปลกมันรู้สึกตะหิดตะหิดอะไรสักอย่าง
แล้วก็ไปเจอใบโพสองหาง
เป็นใบโพสองหางสองแฉกร่วงลงมาเยอะแยะมากมาย
ก็เลยไปเก็บเอาไว้เพราะไม่เคยเห็นมาก่อน
เพราะจริงแล้วใบโพงก็จะแหลมไปแฉกเดียว

แล้วก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นโชคที่ต้นโพให้มา
หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าเขาไปซื้อหวยนะ
แล้วเขาถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันถึงสี่งวด
ตั้งแต่ได้ใบโพสองแฉกนี้มานะครับ
ทางด้านของนางฟองจันฟองอีกคนนึงที่เป็นคนดูแลก็
ก็เขาบอกว่าเขามีโชคเหมือนกันนะ
เขาเห็นใบโพแฝดสองใบตกลงมา
ก็เลยเก็บเอาไว้แล้วก็ไปซื้อหวย

ทีนี้แหมพอตัวเองถูกก็ไปเล่าสิ
เล่าให้คนแถวนั้นฟังเนี่ยฉันถูกอย่างนั้นฉันถูกอย่างนี้
คนรู้เอาก็แห่กันมาเต็มไปหมดเลยทีนี้

หาใบโพที่มันแปลกบ้าง

คนก็ไปหากันก็ไม่รู้ว่าหาเจอหรือเปล่า
แต่ก็ไม่เจอสุดท้ายคนอื่นไปไม่เจอ
เจอแค่สองท่านนี้ที่เป็นคนดูแลกวาดต้นโพอยู่

ไปดูที่วัดอุทุมพระรามกันหน่อยนะคะ
หรือว่าวัดไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

ชาวบ้านในพื้นที่ก็ดีจังหวัดใกล้เคียงก็ดี
เอาพัดลมพร้อมกับหัวหมูไปแก้บน
เพราะว่าที่นี่มีหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็มีพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ประดิษฐานอยู่ในวิหารหน้ากุฏิพระครูใบดีกาดุสิตสุจินโน

จากนั้นชาวบ้านก็ไปทำกิจกรรมที่เราคุ้นเคยกัน
คือส่องหาเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะชาวบ้านหลายคนเขาบอกว่า
เขาได้รับโชคลาภติดต่อกันหลายงวดแล้ว
ก็เลยกลายเป็นที่เรื่องลื้อและกล่าวขานต่อกันไป
ชาวบ้านเลยแห่เดินทางมาส่องหาเลขเด็ดกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
มีสามีภรรยาจากสมุทรสาครนะไปถึงสุพรรณเลย
แล้วก็บอกว่าเคยถูกสามงวดติดกันแน่
วันนี้ก็เลยได้เลิกเอาหัวหมูเอาพวงมาลัยเอาประทัดสองหมื่นนัดมาถวายแก้บนนะคะ
ส่วนนายจรรย์วิเศษสิงห์ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า
เขาเพิ่งมาส่องเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์เป็นครั้งแรก
ถ้างวดนี้ได้โชคลาภสมใจแล้วก็จะเอาพัดลมมาถวายแก้บนอย่างแน่นอน
ต้องเป็นพัดลมใช่ไหม?
อากาศคงร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็มันก็เป็นสิ่งที่ถวายแล้วได้ประโยชน์

ปิดท้ายกันที่เกาะคำชโนธวังนาคินกันหน่อยค่ะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คึกคักกันทุกเวลาเลยเอางี้ดีกว่าทุกเวลาใช้คำนี้ดีกว่า
เพราะว่าหลายคนเนี่ยบางทีไม่ใช่ช่วงของลอตเตอรี่ก็อยากที่จะไปกราบไหว้ด้วยความศรัทธากัน
ชาวบ้านก็แห่เดินทางไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ
มีคนมารำแก้บนด้วยที่จุดบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธนะคะ
มีกันเกือบทุกวันแล้วค่ะรำแก้บนเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็แห่ไปส่องหาเลขเด็ดกันด้วย
เขามีพิกัดนะเขาไปที่ต้นมะเดือยักษ์อายุนับร้อยปีค่ะ
จากนั้นพอส่องได้เจอแล้วรูปเจอแล้วมองเห็นแล้วก็จะเดินไปหาซื้อสลากตามเลขเด็ดเลขดังที่ได้มา
แน่นอนงวดนี้หนีไม่พ้นเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแน่นอนเลย
แต่อย่างที่บอกไปว่าหมดไปตั้งแต่ช่วงต้นวันแล้วอะค่ะ
ก็เกลี้ยงแผงกันไปเกือบหมดแล้วก็ต้องไปหาเลขที่เห็นใหม่หรืออาจจะต้องไปหาเลขที่มันใกล้เคียงแทน
เดี๋ยวบ่ายนี้รู้กัน รู้กันว่าจะออกเลขอะไร อืม
ขอให้คุณผู้ชมทุกคนโชคดีมีชัยแล้วกันนะฮะ
ติดตามหน้าจอไทยรัฐเอาไว้ตลอดทั้งวันคุณผู้ชมอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะครับ